คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อเรื่องราวบางทีจุดเริ่มต้นมันเล็กน้อยนิดเดียว
แต่นำมาซึ่งการทำร้ายร่างกายกันจนบาดเจ็บหนักเลยนะคะ
มีเพื่อนมาเคาะประตูห้องขอบุหรี่หน่อย
ก็บอกไปว่าไม่มีเพื่อนไม่เชื่อไปตามพวกมาไปตามเพื่อนมา
แล้วมาทำร้ายมาฟันเขานะคะจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วคือฟันแบบเลือดเขาพุ่งไม่หยุดเลยอะครับ
ไปฟันเขาทำร้ายเขาต่อหน้าเมียเขาที่เมียเขาท้องอยู่
แค่ขอบุหรี่ไม่ได้เนี่ยนะ ฮะ เนี่ยน้องก๊อฟแค่นี้เลย
กู้ภัยปฐมพยาบาลนะคะในนี้อายุสามสิบค่ะ
ถูกมิดฟันที่แขนซ้ายแล้วลึกอะเลือดไหลไม่หยุดเลย
ต้องรีบส่งโรงพยาบาลอยู่ชั้นสามของอพาร์ทเมนต์
ซอยลาดพร้าวหกสิบสี่ค่ะคราบเลือดเต็มเลยนะคะ
คนก่อเหตุชื่อว่าในบอยก็เป็นเพื่อนสนิทของคนเจ็บ
ดูคราบเลือดสิคะ นี่ เราส่งคุณชิวภูริพัฒน์บุญนิน โอ้โห
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่อพาร์ทเมนต์แห่งนี้
ไปเจอกับแม่ของคนเจ็บนะคะนางมุกดาค่ะ
แม่พาขึ้นไปดูห้องของลูกชายเลย
ระหว่างทางที่ขึ้นไปบันไดก็มีรอยเท้าของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
มีรองเท้าถอดทิ้งไว้มีหยดเลือดตั้งแต่ชั้นหนึ่ง
ขึ้นไปถึงชั้นสามอะ คราบเลือดในห้องทำความสะอาดไปแล้วนะคะ
เห็นไหมมีรองเท้าของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ในห้องก็ทำความสะอาดกันไปบ้างแล้ว
แม่บอกว่าตอนเกิดเหตุในบอยอยู่ชั้นสอง
เคาะประตูห้องลูกชายที่อยู่ชั้นสาม
ขอบุหรี่หนึ่งมวล ลูกชายบอกไม่มี
บอยไม่เชื่อ ก็ยังจะมาขอบุหรี่อยู่
ลูกชายก็ยืนยันว่าไม่มีจริง
บอยก็ไม่เชื่ออีกไปตามเพื่อนมารุมทำร้าย

แต่สุดท้ายในบอยพอก่อเหตุเสร็จก็หนีไป
แต่แค่บุหรี่น่ะไม่มี
มันไม่สมควรที่จะเอาคนมาลุมขนาดนี้
มาฟันขนาดนี้เข้าใจไหมลูก

ใช่แล้วลูกเนี่ยหลานเราก็อยู่ลูกสาวเราท้องด้วย

แล้วก็เอาคนมามาทำร้ายลูกเราถึงในบ้าน
มันข้อหานะ มันเข้ามาขนาดเนี้ย

มีแม่ค้าขายลูกชิ้นทอดที่อยู่แถวนั้น

ว่าตัวในบอยผู้ก่อเหตุกับตัวในนิคนเจ็บเป็นเพื่อนสนิทกันนะ

ก่อนจะเกิดเหตุเหมือนกับว่าในบอย ลงมาด้านล่าง

ทั้งคู่ก็เลยด่ากันไปด่ากันมาทะเลาะกันหนักอะค่ะ
บอยขี่รถจักรยานยนต์ไปเอามีด
พอกลับมาถึงปรากฏว่าประตูปิด

บอยขี่รถจักรยานยนต์ไปตามเพื่อนมาอีก

แล้วพาขึ้นไปที่ห้องในนี้แล้วรุมทำร้าย

ต้องตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ

โอ้โหดูสิคะเพื่อนเพื่อนก็เลยมี

แล้วขี่รถจักรยานยนต์หนีไป ได้ยินเสียงแต่เมียเขาอะ ตะโกนโหกเวกโวยวายอย่างเงี้ยว่าพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกไอ้คนที่อยู่ที่ไม่ได้ขึ้นไปบอกว่า
เมียเขาท้องไว้นะจะคลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเด็กอีกสองคนขึ้นไปห้ามหน่อยไปนิติก็เลยเปิดประตูให้ขึ้นไปห้าม แล้วก็พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเขาก็ลงมากัน ตอนนั้นเรารู้ไหมว่ามันจะมาแทง ก็เราเห็นเขาไปไหนมาไหนด้วยกันเราก็ไม่
เขาจะทำกันแรงขนาดนี้ เบื้องต้นนะคะ

ตอนนี้ยังอยู่ห้องฉุกเฉิน

ตำรวจสอนอวังทองหลางก็เลยขอกล้องวงจรปิด

เพื่อตามตัวในบอยและกลุ่มเพื่อนที่ร่วมกันก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

ช่วงเวลาสักประมาณสิบเอ็ดโมงนิดค่ะ
แล้วมีเพื่อนของในบอยตามขึ้นไปด้วยสองคน

มีคนหนึ่งถือมีดนี่ในบอยเสื้อสีเหลือง

บอยเหมือนกับพยายามจะเปิดประตูห้อง

เพื่อนก็ตามขึ้นไปแล้วไปถีบประตูกัน
นี่ไงนี่ไงเปิดประตูเหล็กได้แล้ว

แล้วมีเพื่อนมีมีดด้วยอีกคนนึงอะค่ะ

ใช่มีลูกเล็กเมียเขาท้องอยู่ด้วย

ก็พากันวิ่งออกไปหลังจากมีเหตุชุลมุน

โอ้โหภรรยากับลูกก็ต้องลงกันไปข้างล่างอะ

ครับ